พระรูปนี้ปลอมหรือไม่ปลอม วิธีทำคือให้ท่องบทสวดใช่ไหม ค่ะ
ว่าเวลาไปบินทบาทเนี่ยสวดยังไงให้พรยังไง
ให้พรญาติโยมยังไงเดี๋ยวให้ดูเต็ม
ว่ารอบนี้เป็นพระปลอมหรือเปล่าแต่ว่านี่ฮะคือตำรวจสภพุทธมณฑลร่วมกับฝ่ายปกครอง
เขาต้องเข้าไปในป่ารกร้างแห่งนี้คุณผู้ชมฮะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สำนักพุทธด้วยนะ ค่ะ
ป่ารกร้างตรงนี้อยู่ริมถนนพุทธมณฑลสายสี่จังหวัดนครปฐมแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามสำนักพุทธอะ
แล้วมีคนร้องเรียนมาประมาณว่าเนี่ยเจอกลุ่มชายที่แต่งกายคล้ายพระแต่ ไม่น่าจะเป็นพระ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปดูกันแต่พอไปถึงไม่เจอใครแล้วคุณผู้ชมฮะน่าจะไหวตัวทันหนีไปเมื่อไม่นานมานี้
เพราะว่ามีการทิ้งหลักฐานไว้ด้วยเป็นพวกขดยากันยุงเพิ่งจะจุดไฟไป
แต่เจ้าหน้าที่เดินสำรวจไปเจอแคมป์พักอาศัยสองหลังห่างไปร้อยเมตร

คนนี่ สองคนนี้นะ จะเรียกสองคนหรือสองรูปเนี่ย อ่า ครับ

รูปก่อนเรายังไม่รู้ว่าเป็นพระหรือไม่พระ

เวลาท่านไปรับบิณฑบาตญาติโยมอะท่าน ท่องบทสวดยังไงให้พรยังไงลองฟังกัน ถาวาริวหา อะลองท่องดิ ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสะพลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตา นังอุป กปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังเทปะเมวะสมิชันตุไม่ใช่นี่ขวดน้ำเวลาใส่บาตรอะ
เรนตุสังคปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา คุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเนี่ย พยักหน้านะ เออ ท่องถูกครับ ท่องบทสวดถูก เหมือนจะ อาค่ะ อา ครับ อืมอ๋อ ค่ะ
มาดีแต่สุดท้ายพอตรวจสอบพบว่า ไม่ใช่คนไทยครับนี่เป็นชาวกัมพูชา ทั้งสองคนยอมรับว่า
พวกเขาเนี่ยมีเพื่อนคนไทยชักชวนเข้ามาอีกทีนึง เดินทางเดินทางข้ามแดนผ่านจังหวัดสุรินทร์แล้วก็นั่งรถตู้มาอีกต่อหนึ่งนะเข้ามารวมตัวกันตรงเนี้ย สิบถึงยี่สิบ คน ครับ
หลังจากนั้นก็แต่งกายคล้ายพระออกไปบินทบาท
ไปรับปัจจัยจากญาติโยมนี่แหละ

ก็จะมีพระไทยนี่แหละครับเอาหนังสือพวกนี้

พี่เบิร์ตสมมุติพี่ต้องแต่งกายคล้ายพระปลอมเป็นพระ
ครับ แล้วพี่ท่องบทสวดอ่านหนังสือสวดไม่ได้
ทำยังไงล่ะเจอญาติโยมให้พรไม่ถูกเลย
พี่ไปอยู่แถวหลังเลยนะไปอยู่หลังขบวนเลย
ฉะนั้นจะได้ไม่ต้องมาให้พรให้ญาติโยมไง
ส่วนใครท่องได้อยู่หัวหน้าเลยอยู่หัวแถวไปเลย

เพิ่งจะไปตรวจสอบป่ารกร้างในซอยศาลายา ยี่สิบเก้า ห่างจากจุดนี้ไปประมาณสัก สามร้อย เมตร ไปเจอพระสงฆ์ อันนี้เป็นพระสงฆ์ไทยนะคุณผู้ชม ห้า รูปครับ แล้วก็ชาวกัมพูชาแต่งตัวคล้าย
พระอีกหนึ่งคน ส่วนอีกกว่าสิบคนวิ่งหนีเข้าป่าไป

ทางประหลัดอำเภอพุทธมณฑลครับบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนำตัวพระไทยห้ารูป
ส่งให้สำนักพุทธเนี่ยตักเตือนแล้วก็ให้กลับวัดที่ทั้งหมดนั้นจำวัดกันอยู่
ส่วนพระปลอมชาวกัมพูชาถูกส่งดำเนินคดีข้อหาหลบหนีเข้าเมืองครับ